พามาดูเรื่องประหลาดกันนะคะ
เชื่อว่าหลายคนน่าจะได้ติดตามข่าวนี้
แล้วก็เห็นคลิปกันบ้างแล้วสำหรับไฟปริศนา
คือเป็นบ้านหลังหนึ่งที่สงขลาคุณผู้ชม
ตั้งแต่วันที่ สี่ ขออภัย สามถึงสิบสี่ เมษายนค่ะ
ไฟไหม้บ้านเขามาแล้ว สามสิบห้า ครั้ง
ไม่ได้ไหม้ทั้งหลังนะคะไหม้เป็นหย่อม
ประเด็นคือไม่รู้ว่าเกิดขึ้นได้ยังไงอยู่

ตอนนี้เจ้าของบ้านปวดหัวกุมขมับเลย

ก็เรียกทั้งนักวิทยาศาสตร์เรียกทั้งนักศัยศาสตร์

เอาน้ำมาเร็วลูกเอาน้ำมาเร็วเร็ว

เร็ว เอาน้ำมาเร็วเร็ว

นี่คือภาพล่าสุดนะคะ
เป็นไฟปริศนาที่ลุกไหม้ติดเข้าของเครื่องใช้อย่างไม่ทราบสาเหตุ
เกิดขึ้นในบ้านของนางสุวรรณีโทบุรีวัยห้าสิบสี่ปี
ลักษณะบ้านเนี่ยเป็นทาวน์เฮาส์สองชั้น
เลขที่ห้าซอยห้าพาสว่าง
อยู่ที่ตำบลคอหงษ์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ
บ้านเขาเนี่ยเปิดเป็นร้านขายอาหารตามสั่ง
อย่างที่บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ สาม ถึง สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมา
รวมกันแล้วเนี่ยไหม้แบบนี้มา สามสิบห้า ครั้งแล้วค่ะ
ไหม้ทั้งเบาะทั้งหมอนไม้กวาดหิ้งพระเสื้อผ้า
ไหม้ทุกอย่างที่มีอยู่ในบ้าน
นางสุวรรณีพร้อมกับนายพีรยุทธ์สิริจันทร์วัยห้าสิบสองปีสามี
ที่ช่วยกันเฝ้าบ้านตลอดทั้งคืนแทบไม่ได้นอนเลยเนี่ยนะคะ
เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อคืนนี้ตอนสี่ทุ่มไหม้อีกแล้วค่ะ

ที่แรกก็คือบริเวณถุงผงซักฟอกที่เราเห็นคลิปเมื่อสักครู่นี้ และอีกที่หนึ่งก็คือผ้าม่าน แต่ว่าดับได้ทันนะคะ ซึ่งวันนี้ครอบครัวนี้เขาก็นำเครื่องเส้นไหว้ไปไหว้ศาลพระภูมิแล้วก็เจ้าที่เจ้า
บริเวณบ้าน รวมถึงนำผ้ายันมาติดไว้บนประตูด้วย เขาบอกว่าต้องทำขนาดนี้แล้วล่ะเพื่อความสบายใจ
คือเราไม่รู้จะระวังตรงไหน เมื่อคืนล่าสุดก็สองจุดครับคือไหม้ ม่าน แล้วก็ไหม้ พื้นที่ เมื่อคืนล่าสุดกี่จุด
วนี้แหละครับ ตอนนี้พี่ได้แก้ปัญหาหรือว่า ก็แก้ปัญหาก็คือเรียกเจ้าหน้าที่ดับเพลิงมา เอา น้ำมาดันท่อ
ตันไหมอาจจะเกิดจากแก๊สตรงนั้นขึ้นมาก็ได้ครับแล้วก็ แก้ปัญหาคือคอย เอาน้ำลดแต่ตอนนี้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงมา
เลยขอยืมถังดับเพลิงเขาไว้ก่อนครับ
นอกจากนี้นายพีรยุทธ์สามียังบอกด้วยนะคะว่าตอนนี้
แก้ปัญหาเบื้องต้นด้วยการเอากล้องวงจรปิด

เพราะว่าในครัวเป็นจุดที่เกิดไฟลุกไหม้บ่อยที่สุด

ก็น่าจะพอเดาได้หรือว่าอาจจะเห็นหรือรู้ได้
ว่าตกลงแล้วสาเหตุที่ไฟมันลุกขึ้นมา

เป็นได้ทั้งในแง่ของวิทยาศาสตร์
และศัยศาสตร์เขาก็บอกเขาก็ไม่กล้าลบหลู่
ก็อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาพิสูจน์ข้อเท็จจริงหน่อยนะคะ
ว่าไฟปริศนานี้มันติดขึ้นมาได้ยังไง
โดยพรุ่งนี้เขาจะนิมนต์พระมาทำบุญอีกครั้งหนึ่ง
อีกครั้งค่ะทุกคนในบ้านยืนยันเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่า
ไม่ได้จุดไฟขึ้นมาเองเพื่อจะกุเรื่อง

แต่ตอนนั้นเหมือนกับว่าเขาก็จับสังเกตว่ามีคนในบ้านเป็นคนจุด
ใช่คือตอนแรกกำลังคิดอยู่เหมือนกันว่าถ้าเป็นตอนกลางวันเนี่ย
มันก็อาจจะเป็นหลักวิทยาศาสตร์ที่ว่าแสงแดดตกกระทบ
แล้วเหมือนที่เราเคยเรียนไฟฉายส่องแล้วติดไฟ
แต่เมื่อคืนสี่ทุ่มแดดไม่มีแล้ว
ถูกต้อง ต้องรอตรวจสอบต่อไปนะครับ มันมายังไง